ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะขยับมาใกล้ๆเข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้าวันนี้กันดีกว่าค่ะ
นะคะมาดูราคาของผักกันบ้างกะหล่ำปลีเขียว
วันนี้สิบสองบาทต่อกิโลกรัมใบกะเพราค่ะสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพา สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมส่วนกระเทียมไทยแกะกลีบวันนี้
บาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ